ท่านผู้ชมครับ ไปเห็นเพจของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ย
ผมเห็นแล้วก็โอ้โหตกใจอยู่เหมือนกัน นะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าแจ้งข้อมูลข่าวสารบอกว่าสงสัยจะต้องไปเช่าตู้คอนเทนเนอร์แล้วล่ะ
อืมเพื่อเอามาเก็บศพเนื่องจากตอนนี้เนี่ย
จำนวนศพที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเยอะเหลือเกิน
เนื่องจากที่นี่มีแผนกนิติเวศที่จะชนะสูตรศพด้วย
แล้วก็มีทั้งศพที่เสียชีวิตแบบปกติทั่วไปศพจากอุบัติเหตุ
ตายแบบผิดธรรมชาติหรือจากโควิดสิบเก้านะฮะ
วันนี้เราก็เลยไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
อยู่ที่ปฐุมธานีนะครับได้คุยกับนายแพทย์ทศนัยพิพัฒน์โชธธรรมนะครับ
เป็นแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
คุณหมอทัศนัยบอกว่า ห้องผ่าชนะสูตรพลิกศพของโรงพยาบาลเนี่ย
ตอนนี้มีศพเยอะมากนะครับแล้วแต่ละศพเนี่ย
กระบวนการการชนะสูตรตามขั้นตอนเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องหนึ่งวัน
ปัจจุบันมีเคสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยก็เลยต้องมีการเตรียมแผนรองรับเอาไว้นะฮะ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่คุณหมอได้อธิบายไว้นะครับ
ต้องใช้กี่ตู้คะอาจารย์ เออจริงๆตอนนั้น plan ไว้ ตู้เดียว

เก็บได้ประมาณสิบสองร่างนะครับ
เพราะเพื่อให้มันไหลเวียนได้แค่นั้นเองปัญหามันอยู่

วียนไม่ทันมันคอขวดจริงคือเราอยาก
นี่ฮะส่วนสำคัญก็คือเรื่องของการเก็บศพรอญาติด้วยนะครับ
รอไปชาปนกิจด้วยในส่วนของโควิดสิบเก้านะฮะ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าในส่วนของศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเนี่ย
จะใส่ถุงซิปล็อกสองชั้น
ฆ่าเชื้อทำความสะอาดอย่างปลอดภัยอยู่แล้ว
ไม่มีการผ่าชนะสูตรพลิกศพนะฮะ

ก็เลยอธิบายชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกันว่า

เป็นการเตรียมตู้คอนเทนเนอร์คงจะต้องซื้อนั่นแหละ

เพราะว่าเอามาเก็บศพคงไม่สามารถเช่ามาแล้วคืนเขาได้

ราคาตู้หนึ่งก็ตกประมาณสามแสนบาท
คงซื้อสักประมาณสองตู้เอามาใช้เก็บศพนะฮะ